อช้างมา คุณทศพรสวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

สนใจจะไปทำจมูกอย่างเขาไหมเด่นคุณก็ไปแล้ว

ถ้าคุณไปตัดผิดตัดถูกเนี่ยบางคนเนี่ย

พอไปตัดปีกมาปุ๊บอะเลิกกับแฟนก็มี อุ้ย

โอ้โหยืดขึ้นมาแบบว่ารวดเร็วมากเลยอะ คุณนายม้าเพิ่งไป
ทำมา ตัดไหมเมื่อไหร่เนี่ย อ๋อนาง แล้วจะมีอะไรที่แบบว่า ตัดไปแล้วตัดไปแล้วคุณแม่

จมูกอะเป็นเรื่องคือความรักเอาหลักนะเวลา

แต่คุณมดดำอาจจะไม่รู้สึกว่าคุณอยู่ในโลกมืดของคุณ
คุณได้คิดว่าดอกกุลงดอกกุหลาบเขาไม่เขาโอ้โหเขาแบบมอบกัน

คุณจะมาวิจารณ์แทนคนอื่นเขาไม่ได้
เคยนะเคยมีผู้ชายหอบกุหลาบช่ออย่างนี้มา
เดี๋ยวไม่รู้แหละวันจันทร์คุณจะต้องพาไปไหว้ไป
ว้ขอผัว โอ้โ ห เอาง่าย สติ๊ก เกอร์ใครมีใครมาติดไหม โอ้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

ตั้งแต่เด็กเลยฉันซื้อติดเองให้มันเยอะเข้าไว้

เคยได้นาฬิกาตั้งสี่แสนแน่

แม่ก็คือแม่ ได้ เออใช่ตอน
ดอนน่ามาเขาแฮชแท็กกันใหญ่เลยเนาะแม่ก็คือแม่

เป็น จมูกเนี่ยต้องบอกว่าใครที่อยากจะทำเนี่ยนะครับ เอามาจมูกแล้วยังไงเอา

ในทางโงเห้งนะครับคือคือคนเราจะชอบแบบแบนๆสูงๆยาวๆแบบนี้นะ
แต่ว่าจริงเนี่ยปีจมูกเนี่ยเป็นส่วนในการเก็บทรัพย์ของมนุษย์

หนึ่งคุณไปเปิดหนังสือฟอร์ฟเนี่ย
หนึ่งในสิบคนรวยจะมีปีกจมูกที่ใหญ่

คุณจะรวยไม่รวยได้เนี่ยต้องดูที่ปีกจมูกก่อน
ความรักคุณจะสมบูรณ์หรือไม่ต้องดูที่ปีกจมูกก่อน
เพียงแต่ว่าปีกจมูกเนี่ยมันจะถึงอายุประมาณ สี่สิบห้า
ค่ะ แต่อย่างพี่ม้าเนี่ยไม่มีผลแล้ว

ทีมงานบอกเออไม่ทราบว่าเบรกนี้ห้านาทีเนี่ย

แล้วเหรอทำไมไม่คุยเรื่องความรัก เร็วเร็วเร็วต้องรีบถาม

ก็คือว่าต้องต้องบอกก่อนว่าหนึ่งจมูกเนี่ย

ก็คือ สี่สิบเอ็ด จนถึง ประมาณ สี่สิบอืม
ห้า นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่อายุเนี่ยอยู่ในบริเวณปีกจมูก อืม

ถ้าคุณไปตัดผิดตัดถูกเกิดเป็นรอยแผลเป็นขึ้นมา

ชีวิตในวันนั้นมีโอกาสที่จะมีปัญหาเยอะ

ชีวิตมันแบ่งกันไงอะสมมุติตั้งแต่สามสิบ
ง่ายๆสิบสิบห้าตั้งแต่สิบห้าอะไรกันนะ
ถึงสามสิบเนี่ยก็คือบริเวณ โซนหน้าผาก นะครับ หน้า ผาก
ไปจนถึงประมาณถ้าตรงนี้คือ สี่สิบห้า นะครับ
แต่ว่ามันจะเซสักห้าสิบเนี่ยโทษนะถึงถึงบริเวณปลายจมูกพอ
สิบลงมาแล้วเนี่ยก็คือลงมาที่ปากถึงคาง ถึงคาง ค่ะ

คุณไอ้ม้าอยู่ที่ปากแล้วใช้ปากดีนะคะ
ช่วงนี้ได้ข่าวเจ้าภาพกระถิ่นเยอะอยู่

เดี๋ยวงั้น ถามเลยเรื่องนี้ราศีไหนมาแรงที่สุดนะคะในเรื่อง ความรัก นะครับ นี่
ผมต้องบอกว่าตั้งแต่ผมเมื่อล่าสุดเนี่ย
ผมพูดเรื่องปีชงอะไรไปนะ ค่ะ

โพสต์เมื่อคืนมาวันนี้สองล้านคนที่ดู

นี่คุณไอ้ม้าค่ะโลกเรามันสวยงามบ้างก็ได้นะคะ
ก็เลยบอกว่ามันก็มีเรื่องราศีเนี่ยมาฝากว่า
บางราศีก็เรียกว่าเป็นราศีที่

คืออธิบายก่อนว่ามันไม่ได้หมายถึงตลอดไปนะ

เรียกว่ามีความเฮงหรือว่าความรักได้สมหวังมากขึ้น

คนที่เกิดในราศีเมษนะครับ เมษ

ก็จะแมชกับคนที่เกิดในราศีตุลมากที่สุดนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงนี้นะฮะใครที่เกิดในราศีนี้

โอ้โหรูปกราฟิกนี่

ครับอาจารย์ช้างจะมอบ ของ

เมษกับตุลนะฮะหรือว่าตุลกับเมษเนี่ยก็เหมาะกันนะครับ
สมมุติเจอปุ๊บถ้าสมมุติเป็นเนื้อคู่กัน

ส่งเสริมนะไฟกันลมสป๊ากันดี
ถัดมาคือราศีพฤษภมาดูรูปต่อไปนะครับ
พฤษภเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้

ราศีเดียวพี่เบิร์ตเมื่อวานเพิ่งเจอพี่เบิร์ต ใช่ใช่

นะครับก็อีกหนึ่งราศีนะครับก็คือราศีเมทุน

เนี่ยเป็นราศีที่โดยพื้นฐานเขาบอกมีเสน่ห์มาก
มีโอกาสที่จะมีคู่เยอะเลยนะ
โดยเฉพาะเมถุนเมถุนกับตุลเนี่ยก็เป็นราศีธาตุลมเหมือนกัน

ริงคือโดยหลักแล้วเนี่ยมันเหมือนกับอาจจะสลับกันได้บ้างนะ
แต่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าพร้อมกันสามคนในเวลาเดียวกัน

เมื่อกี้เห็นตกใจเรื่องเด็กมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยควร

เจ็บปวดการนำเสนอของออนภาจังเลย
ก็ถามเผื่อไว้เผื่อ
เวลาพอมันมีแบบว่าภรรยากับสามีอยู่มันไปมีกิ๊กเกิ๊กไง

ด่าแล้วตามแรกกรกฎก่อนกรกฎก่อน กรกฎ

นะครับต่อมานะครับราศีกรกฎนะครับ
กรกฎเนี่ยก็จริงๆก็เป็นราศีที่แบบมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับนะครับค่ะ

ในช่วงนี้ กรกฎ กับกุมเนี่ยแมทช์กันดีมากนะ ครับ อ๋อเหรอค่ะ
อีกหนึ่งราศีนะครับก็คือคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ

เป็นราศีที่พระราหูเข้าอยู่นะครับ
เป็นราศีที่เหมาะกับราศีเมถุนนะ

ต้องไปหาตามบาร์ละตามผับตามบาร์ละ

เพราะว่าพระราหูเข้าเนี่ยบางทีมาแบบปุ๊บปั๊บรับโชคนะ
อาจจะเจอเนื้อคู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ คุณพระดำ พี่ชา
เห็นจับดัมเบลทุกวันเลย ไม่ใช่หนูกลัวหนูจะได้เสียกับปิ๊บพัทรพลน่ะ
อยู่ด้วยกันทั้งวันน่ะ ฟ้าผ่านะฮะ